ที่ซุปตารุ่นเล็กกันบ้างนะคะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาคุณผู้ชม
เก็บความลับเก่งมากเก็บไว้นานข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ย
ค่อยปล่อยออกมาแล้วผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับปฏิทินสุดพิเศษ
เพื่อมอบให้เป็นของขวัญเหล่าบรรดาแฟนคลับเนื่องในวันปีใหม่
รวมถึงยังเป็นการขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นกำลังใจให้เธอมาอย่างยาวนาน
ซึ่งทั้งสิบสองลุคสิบสองเดือนเลยนะคุณ
ทันทีที่เจ้าตัวโพสต์ภาพบางส่วนที่ถูกรวมเล่มในปฏิทินออกมาให้แฟนได้เห็น
โอ้โห มีเสียงเรียกร้องแล้วก็มีเสียงฮือฮาอยู่ไม่น้อยนะคะ
แต่บอกเลยว่าสำหรับใครที่เห็นแล้วอยากจะจับจองเป็นเจ้าของแล้วแล้วก็
เสียใจด้วยจริงนะจ๊ะเพราะว่าสาวใหม่
เขาทำปฏิทินชุดพิเศษนี้ออกมาเพียงแค่สองร้อยเล่
คุณค่ะคือแฟนคลับคุณใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สองร้อยคนนะคุณ
คือไปที่ไหนก็ห้างแทบแตกเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ใจเย็นกันไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกันใหม่
แต่บอกเลยว่าแต่ละลุคที่ปล่อยออกมาเป๊ะปังทุกลุคโดยเฉพาะลุคใบตอง
ใบตรงใบตองข้างล่างโอ้ยขาวเนียนจั๊วขนาด
ถ้าเป็นเราก็จะเป็นตานีไปซะแล้วนะจ๊ะ
เป็นข้าวต้มมัดพออิ่มดีชอบนะคะ ใช่ค่ะ